เหตุเตือนใจในช่วงที่เทศกาลปีใหม่
หลายคนก็จะยอมรับแหละตั้งมีการตั้งวง

แต่ว่าก็จะต้องตั้งสตินิดนึงดูความพอดีด้วยนะคะ
เพราะว่าผัวเมียที่จังหวัดบุรียรำค่ะ

คือดื่มด้วยกันสองคนนั่นแหละฉลองเทศกาลปีใหม่
หลังจากนั้นดื่มจนเมาคุยไม่เข้าหูกันเลยค่ะ
แล้วก็เอามีดมาแทงกันโดยเฉพาะฝั่งเมียเนี่ย
เอามีดมาแทงผัวผัวใช้มือป้อง
สรุปมีดมันบาดเข้าที่มือเอ็นเกือบขาดเลยนะคะ
ตำรวจสพเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุค่ะบ้านหลังนี้อยู่ในตำบลเจริญศุกร์

พอไปถึงไปเจอนายรังสรรค์อายุสี่สิบสี่ปี
ฝั่งสามีถูกมีดปลายแหลมแทงเข้าที่มือข้างซ้าย
เอ็นเกือบขาดเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ต้องนำตัวส่งต่อที่โรงพยาบาลนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหน
เมียของเขาเองค่ะชื่อว่านางบุญมี

ยืนรอให้การกับตำรวจส่วนนี้เป็นของกลาง
ก็คืออาวุธที่เมียใช้แทงเนี่ยนะคะ
ส่วนนายรังสรรค์ผู้เป็นสามีไม่ได้ติดใจเอาความนะคะ
ตำรวจก็เลยไม่ได้ดำเนินคดี
เพียงแต่ควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์เท่านั้น
สอบถามนางพริ้งนางพริ้งเนี่ยเป็นแม่ของผู้บาดเจ็บ
เล่าว่าลูกชายลูกสะพ้ายอาศัยอยู่อีกหนึ่งหมู่บ้าน
เวลาปีใหม่เขาสองคนก็จะเดินทางมาเยี่ยมแม่ที่บ้านนี่แหละ
แล้วก็มักจะดื่มเบียร์ฉลองปีใหม่กัน
ครั้งนี้ก็เป็นแบบนั้นตั้งวงดื่มเบียร์กัน
เมาแล้วน่าจะพูดจาไม่ถูกหูกัน
ทะเลาะกันตบตีกัน
แต่ผัวใช้มือป้องไว้ก็เลยถูกแทงที่มือได้รับบาดเจ็บ

จะเห็นลูกชายและลูกสะพ้ายดื่มเบียร์กัน
แล้วก็จะทะเลาะกันเป็นประจำเลยแต่พอหายเมาเขาก็ปกติดีนะช่วยกันทำงานเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ถือว่ารุนแรงที่สุดถึงขั้นใช้มีดแทงกันเลย